ต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าพี่ปู
นี่แหละอย่างที่บอกไปคู่ไหนจะเลิกก็เลิกกันไป
สวีทหวานกันมากจริงค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะไปไหนมาไหน
เรียกว่าทั้งคู่ไปด้วยกันตลอดตั้งแต่มีแฟนเด็กนะคุณ
พี่ปูเนี่ยแฮปปี้มากขึ้นนะอะไรก็ดูเขาเรียกอะไรนะสดใสอะ
แฟนเขาก็สวยด้วยเอ็กซ์แล้วก็อึมขนาดนี้
พี่ปูบอกเลยห่วงนะเพราะว่าแฟนเขาสวยใช่ไหมคุณ
ถึงขั้นเข้ามาช่วยสกรีนงานให้กับสาวนุ๊กซี่ด้วยตัวเองด้วย
พี่ปูให้เหตุผลว่าที่ต้องทำแบบนี้

ให้ดูโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นหน่อยนะคะ

แต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามไม่คิดก้าวไก่
จนถึงขั้นให้แฟนสาวเลิกทำอาชีพพริตตี้
พร้อมกับแย้มถึงแนวโน้มถึงเรื่องการแต่งงาน

บางทีเราก็จะเตือนในเอา
สมมุติว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็จะขอเขาแค่สักนิดนึงนะครับ
ลดลดลงมาประมาณสามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นเอง

ที่เขาจะต้องรีวิวสินค้นสินค้ามันเป็นพวกนี้ทั้งนั้นเลย

แล้วก็มาเห็นทีหลังมันเสียความรู้สึก

เหมือนเหมือนพูดจนให้เขาอะ
จนให้เข้าหูเขาซึมซับไปเอง

ก็บอกว่าต้องให้เขาเป็นคนคิดเอง

แต่ถ้าเวลาถ้าเป็นทริปที่ไปทะเลกันสอง

ทุกรูปเป็นงานคู่แพ็คคู่มาด้วย